คุณผู้ชมครับที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมรู้ตัวไหมว่าส่งความสุขมาให้พวกเราเนี่ยเยอะแยะมากมายเหมือนกัน
กับคลิปวิดีโอต่างที่เป็นของคุณผู้ชมเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราถามไปเกี่ยวกับเรื่องของสิงสารสัตว์
สัตว์เลี้ยงที่คุณผู้ชมจะรักแล้วก็หลงแล้วก็เลี้ยงมันอยู่เยอะเลยมันมีมุมน่ารักของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน
วันนี้ทีมงานของเราน่ารักจริงก็เลยรวบรวมคลิปต่างคัดสรรมาแล้วที่คุณผู้ชมส่งมาให้กับเรา
เราก็เลยส่งมอบให้กับคุณผู้ชมทั่วประเทศได้ติดตาม อย่ารอช้าไปดูกันเลยในช่วงของตลอดข่าว ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ยังจำได้หรือเปล่าที่เราเคยบอกว่า หากคุณผู้ชมทางบ้านมีคลิปเด็ดๆ สนุกสนุกฮา
วันนี้เราเลยรวมคลิปน่ารักน่ารักจากทางบ้าน มาให้คุณผู้ชมได้ดูไปด้วยกัน กับรวมความน่ารักปนฮาจากทางบ้าน
จะน่ารักกันขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกับเรื่องของเจ้าเมียวเมียวจอมซนที่คอยเข้ามาป่วนเฮ้ยที่คอยช่วยงานคุณแม่อย่างแข็งขัน
ว่าแต่จะช่วยยังไงเราไปดูกันเลยครับ
หรือมาเล่นเอาสนุกกันแน่เนี่ยเจ้าเหมียวตัวน้อย
เรายังคงอยู่กันที่เรื่องของเจ้าแมวเหมียวกันต่อครับ
คราวนี้เป็นเรื่องของแมวขโมยกันบ้าง
บอกเลยว่าการขโมยของเจ้าแมวตัวนี้ไม่ธรรมดา
เพราะเล่นขโมยกันซึ่งซึ่งหน้าโอ้โหจะเป็นยังไงไปชมกันครับ
ไม่ธรรมดานะเจ้าแมวขโมยบ้านนี้
ทำงานกันเป็นทีม ตัวหนึ่งคาบมาส่งให้ที่ประตู
ส่วนอีกตัวก็รับไม้ต่อเอาของออกไป
แหมไม่มีใครเห็นเลยจ้าว่าขโมยอะไรไปโอ้ยทำไปได้เนาะเจ้าเหมียว
แบบนี้เขาเรียกว่าขโมยไม่เนียนต้องไปเรียนมาใหม่นะ
เล่นขโมยกระเป๋าเจ้าของไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้ใครล่ะจะจับไม่ได้
แมวหัวขโมยแบบนี้ต้องถูกถ่ายคลิปให้ชาวตลอดข่าวได้ดูกัน
ต้องขอขอบคุณคุณทิตยาสงนวลมากนะครับที่ส่งคลิปเจ้าเหมียวสุดแสบมาให้เราได้ดูกัน ยังค
ยังครับคุณผู้ชมเรายังอยู่กับเรื่องของแมวแมวกันอีกสักเรื่อง
เราพาไปดูความน่ารักของเจ้าเหมียวตัวนี้กันบ้าง กับการอ้อนเรียกร้องความสนใจจากเจ้าของ
จะน่ารักขนาดไหนไปดูกัน
นี่เจ้านายไม่สนใจผมหน่อยเหรอถ้าไม่สนใจผมจะเดินไปบนตัวแล้วนะนวดนวดเหยียบเหยียบแบบนี้เลย
โอ้โหอ้อนเจ้าของน่ารักเลยล่ะเจ้าเหมียวเอ้ย
ต้องขอขอบคุณแฟนคลับชาวตลอดข่าวมากนะครับที่มาร่วมแชร์โมเมนต์น่ารักของคุณพี่กับเจ้าเหมียวสุดเลิฟให้เราได้ดูกัน
จบจากเรื่องของแมวแมวเรามาต่อกันเรื่องของน้องหมาบ้างดีกว่าเรามาดูว่าความคึกของน้องหมาตัวนี้จะคึกขนาดไหนเราไปดูกันเลยครับ
อือหือนี่หมาหรือจิงโจ้ครับเนี่ยโอ้
เพราะว่าน้องดีใจที่ได้เห็นเพื่อนใหม่ยังไงเล่า
หรือน้องดีใจที่ได้ออกทีวี
อวดโฉมให้แฟนตลอดข่าวได้เห็นกันแน่เนี่ย
ขอขอบคุณภาพจากคุณอภิญญา พี เอส มากนะครับ
เรามาปิดท้ายความน่ารักจากทางบ้านกันด้วยเรื่องนี้กันดีกว่าครับ
กับการเรียกลูกรักมากินข้าว
บอกได้เลยว่าเรื่องนี้มีจุดพีคจะพีคยังไงไปชมกัน

นิวได้อาบน้ำให้น้องด้วย น้องกำลังมา

น้องกำลังมาวอหนีน้องกำลังมา
กินข้าวเสร็จแล้วแม่จ๋าอาบน้ำให้

เก่งมากลูกเดี๋ยวแม่จ๋าอาบน้ำให้ แม่แม่

เป็นน้องหมูสุดน่ารักสองตัวนี้ล่ะครับ
โอ้ยฟังตอนแรกนึกว่าชื่อเด็กนั้นเนี่ย
แถมน้องทั้งสองก็แสนรู้จริง
เดินดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กมากินข้าวอย่างอร่อยเลยนะเนี่ย
สงสัยคงหิวมากแหละครับแม่น่ารักจริงๆ
ที่ส่งคลิปความน่ารักของน้องหมูลูกรักมาให้เราดู
และนี่ก็คือความน่ารักปนหา
ส่งมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ยิ้มกัน
หากใครมีคลิปเด็ดสนุกฮา
ก็ส่งมาให้พวกเราชาวตลอดข่าวได้ชมกันบ้างนะครับ

อยากจะขอบคุณอยากจะขอบคุณทุกท่านจริง
ที่ส่งคลิปต่างๆมาให้เราดูนะครับ

จากคุณผู้ชมทางบ้านที่เป็นแฟนรายการตลอดข่าวนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าใครมีคลิปน่ารักแบบนี้

สามารถเข้าไปแล้วก็ส่งมาให้เราได้
เดี๋ยวทางทีมงานของเราจะรวบรวม
แล้วก็คัดสรรแล้วก็ออกมานำเสนอแบบนี้นะคะ

ที่เป็นส่วนร่วมในรายการของเราด้วยนะคะ